วางระเบิดและวางเพลิงที่เกิดขึ้นในพื้นที่ภาคใต้
โดยเฉพาะที่จังหวัดตรังแล้วก็นครศรีธรรมราช
วันนี้ครับสารทหารนั้นอนุมัติหมายจับผู้ต้องหาสองคนแล้ว
และทั้งสองคนนี้พบว่าเป็นชาวปัตตานีครับ
ศาลมณฑลทหารบกที่ สี่สิบเอ็ด ค่ายวชิราวุธตำบลปากพูนอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช
นุมัติหมายจับนายฮากีมดอเลาะนะครับอายุ สามสิบสอง ปี
ชาวตำบลปากาฮารังจังหวัดปัตตานี
ผู้ต้องหาก่อเหตุวางเพลิงที่ห้างสรรพสินค้าเทสโก้โลตัสนครศรีธรรมราช
หลังจากที่พลตำรวจเอกศีวรารังสิพรามนกุล รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
นำเอกสารสำนวนการสอบสวนเข้ายื่นคำร้องต่อสาร

ทั้งจากการสอบปากคำประจักษ์พยานและภาพจากกล้องวงจรปิด
ซึ่งสามารถบันทึกใบหน้าคนร้ายเอาไว้ได้อย่างชัดเจนนะครับ
ในคดีนี้การสืบสวนเนี่ยทราบว่ามีผู้ต้องหาร่วมก่อเหตุทั้งหมด สี่ คน
คนที่เหลืออยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน
เพื่อขออนุมัติหมายจับเพิ่มเติมครับ
ขณะเดียวกันรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เดินทางไปที่สารทหารมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสาม

เพื่อขออนุมัติหมายจับนายฮาดีสาระอายุ สามสิบ ปี
เป็นชาวจังหวัดปัตตานีเช่นเดียวกันกับผู้ต้องหาคนแรกที่ถูกจับ ที่ถูกออกหมายจับนะครับ
โดยก่อเหตุวางระเบิดที่จังหวัดตรัง
สารใช้เวลาพิจารณานานกว่า สาม ชั่วโมงจึงอนุมัติหมายจับ
เพื่อนำตัวผู้ต้องหามาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ